ไทยรัฐมวยไทยไฟตเตอร์
กลับมาระเบิดความมันกันต่อเลยดีกว่ากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
คนนี้ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสอง ไฟต์ชนะ ห้าสิบสอง ไฟต์แพ้ ยี่สิบ ไฟต์ Fighting of the blue corner.

เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอศรีคิ้วนะครับจังหวัดนครราชศรีมา
ชกมาแล้ว ห้าสิบสาม ไฟต์ชนะ สี่สิบ ไฟต์เสมอ

เราเดินทางมาถึงคู่ที่ สาม ของรายการครับเพชรสีคิ้วมเมืองลพบุรี
จะเจอกับวิราชัยสิงหเดชายิมในพิกัด หกสิบสี่จุดห้า กิโลกรัมครับ
ทางด้านวีรชัยสิงหะเดชายิมครับ
วัย ยี่สิบห้า ปีครับต้องบอกว่าเป็นเมืองมวยเลยครับ

สำหรับอำเภอปะโคนชัย สามฟอร์มอ่า
สองฟอร์มล่าสุดเนี่ยชนะน็อกหนึ่งแล้วก็แพ้น็อกหนึ่งครับ
เคยชกและแพ้พลาดท่าแพ้น็อกให้กับกัปตันเคนนฤภัยมาแล้วนะครับ
จากค่ายมวยสารพียิมครับ
ส่วนมุมแดงครับเพชรสีคิ้วมเมืองลบบุรีครับ
นายเกรียงไกรสุขสงวน จากอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาวัยวัย สิบเก้า ปีครับ
สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรครับจากค่ายมวยมเมืองลพบุรี

รุ่นพี่สำหรับทางด้านวีระชัยครับ ยี่สิบห้า ปี
รูปร่างนี่ทางด้านเพชรสี่คิ้วครับ
ดูได้ลอยกว่าเล็กน้อยครับ

ทางฝั่งของเพชรสีคิ้วนั้นดูจะลอยกว่านิดหน่อยครับ
เราเจอกันทุกวันเสาร์แล้วครับ
สนามมวยลาดพร้าว หนึ่งร้อยเอ็ด หรือว่ามนตรีสตูดิโอนะครับ
แล้ววันนี้ครับอย่าลืมติดตามครับแฟนฟุตบอล
วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ครับ หนึ่งทุ่มยี่สิบนาที

เอาละครับรุ่นพี่ ต้องจับตาดูดีๆครับ

ต้องเร่งเกมครับทำได้ต้องรีบทำครับ

พยายามจะจับในเสียบซ้ายและขวาครับเมื่อสักครู่นี้ยัดเข้าไปเต็มๆ
เป็นมวยจังหวะฝีมือมวยดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
ประทะฝีมือกับกัปตันเคนนฤภัยมาแล้วนะครับ
โอ้โหขวาครับหน้าลำตัว
มีต่อยหมัดแล้วก็เสียบด้วยเขาซ้ายแล้ววงใน

จังหวะเก็บอาวุธของคู่ต่อสู้แล้วแกคืนด้วยแข้งซ้ายแม่
จะเบียดเข้ามาพยายามจะเล่นเกม

สวนด้วยเข่าขวาแล้ววางแข้งขวาจังหวะใกล้ๆเลยครับ

เอาละครับเพชรสี่คิ้วเตือนมาหลายครั้งแล้วครับ

วีรชัยไม่สนแล้วครับพยายามจะเบียดเข้าไป
สลับแล้วแทงเจอเข้าขวาของวีรชัยเข้าไป
จังหวะเตะก้านคอของวีรชัยยังไม่เห็นครับวันนี้

โอ้โหสร้างจังหวะให้ตัวเองเก่งครับ
แล้ววงในนี่แกพยายามจะกดแขนของเพชรสี่คิ้วอยู่เลยครับ

ภาพช้าจากสามนาทีแรกครับ
พยายามจะสร้างจังหวะให้กับตัวเองแล้วก็สวนด้วยเข่าครับเพชรสีคิ้ว
แต่วีรชัยนั้นเก่ายังเก่าพอตัวครับ
นี่ครับจังหวะตะวัดแข้งขวา

โอ้โหแล้วแกชิงยัดก่อนเลยครับ

ยกที่สองครับของคู่ค้ำของรายการ

โอ้โหทักทายด้วยสลับแทงซ้ายเลยครับ

วีรชัยพยายามจะสืบเท้าเข้าหาแล้วสวนด้วยหมัด
จังหวะแทงเข่าซ้ายของเพชรซีคิ้วแกทำได้ดีครับ

เกาะในแล้วเสียบขวาเจอแข้งขวา
โอ้จังหวะต่อยลำตัวนี่เจอศอกขวาของวีรชัย

เบียดเข้าหาบ้างอ้าแล้วเจอหมัดเจอศอกของวีรชัย
โอ้หน้าสะบัดไปเลยครับเพชรสี่คิ้ว
รอจังหวะเหมาะครับเจ๋งครับ

โอ้โหยังเก่าพอตัวครับวีรชัย
ยับเข้ามาเพชรซีคิ้วพยายามจะสวนด้วยศอกขวา

เอาละครับจังหวะดวนศอก

เสียบซ้ายยัดซ้ายครับ

ศอกขวาของเพชรสี่คิ้วเมื่อกี้อ้าว
โดนอีกแล้วครับแม่
โห

อ่าแต่แกยังสู้

ศอกซ้ายวีรชัย

โอ้โหศอกแกคมจริงครับ

เลือดนั้นอาบร่างเลยครับแม่วิราชัยพยายามจะไม่

โอ้โห พยายามจะปิดเกมให้ได้

เลือดนี่กระเด็นเปลือไปเต็มเวทีหมดแล้วครับ

ดูครับเร็วจริงๆครับทางด้านเพชรสีคิ้ว

เลือดนั้นอาบร่างเลยครับ

แล้วนี่ครับวงในแกมีศอกสลับตลอดครับ
ขยับเข้ามาโอ้เอาละครับวีรชัยล็อกในได้ โอ้ตอนนี้เลือดนี่แม่ อ้าว
ทีบแม่กรรมการยุติเลยครับ โอ้ไม่ไหวครับเลือดนี่เข้าตา
ครับ โอ้โห โอ้เลือดเข้าตาครับแม่ต้องบอก
ว่าทำให้ชกยากครับเกมการชกเลยตก

คิ้ว โอ้ เลือดนั้น
อาบร่างของ วีรชัยเลยครับ
ดูครับนี่ครับจังหวะที่โดนอ่า
จังหวะแกเลือกที่จะเสียบเข่าซ้ายก่อนครับ

เข้าไปที่บริเวณบาดแผลเก่าครับ นี่ครับตบเข้าไปครับโอ้
กรรมการต้องยุติเลยครับแม่ท่าทางจะไม่ดีครับ
มีจุดเปลี่ยนครับศอกขวาอ่าครับส่งตัวขึ้นไปบนเวทีครับ
เอาละครับเรามาลุ้นรางวัลกันดีกว่าว่าจะแตกหรือไม่
มเมืองลบบุรี
คุณผู้ชมครับรองคู่เอกยังรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับรายการ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์